วันนี้เราก็เลยรวบรวมเอาบรรดาโฉมงามซุปตาแถวหน้าในบ้านเรา
แปลงกายเป็นนางมโหธรเทวีนางสงกรานประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
บอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเป๊ะปังนะคะทั้งการแต่งองค์ทรงเครื่องทั้งหน้าตาทั้งรูปร่าง
ทั้งสิ่งต่างที่อยู่รอบตัวของพวกนางนะคะส่งให้แบบสวยสง่างาม
ไม่แพ้กันเลยทีเดียวแต่ถ้าพูดถึงนางเอกเบอร์หนึ่งเรื่องชุดไทยแล้วแล้วก็
ต้องพูดถึงแต้วนัทพรนะคุณแปลงกายเป็นนางสงกรานทุกปี
ปีนี้ก็เหมือนกันสวยหวานไทยแท้จนได้รับเสียงชื่นชมแบบล้นหลามเลยว่า
เธอเนี่ยเป็นเบอร์ต้นที่ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยแบบใดก็สวยตราตรึงนะคะ
เออสวยงามจริงคุณดูสิ ใช่ค่ะ
ก็เข้ากับนางมโหธรเทวีเลยเนาะที่ปีนี้ขี่นกยูงมานะคะ
ใช่ค่ะแต้วเนี่ยว่าสวยแล้วแต่ถ้าเรื่องความฮอตนาทีนี้เนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้เลยนะว่าต้องยกให้กับนางเอกขาขึ้นอย่างแม่หญิงการะเกดเบลล่ารานี
ปีนี้เธอขอสวมบทนางมโหธรเทวีรณรงค์สงกรานตามประเพณีด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องยกความดีความชอบให้กับผลงานเรื่องล่าสุดของเธอค่ะ
เรื่องบุภเพสันนิวาสนี่แหละที่ทำให้คนไทยเนี่ยหันมาแต่งไทยกันทั้งบ้านทั้งเมือง
รวมไปถึงเราสองคนด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าถือว่าเป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีที่เกิดขึ้นในสังคมบ้านเรานะ
น้ำด้วยค่ะก็ยังไงอยากให้มาชมบรรยากาศสวยงามแบบนี้กันเยอะๆนะคะ
และผลพวงจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสอีกหนึ่งคน ก็ต้องยกให้นางตองกิมาซูซี่ซูซิระสวยจริงๆ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าใครหลายคนได้เห็นซูซี่เนี่ยเธอแจ้งเกิดจากผลงานโฆษณาชิ้นหนึ่งที่แต่งชุดไทยเหมือนกัน
ชุดไทยสวยทะลุจอปีนี้ปังไม่แพ้ใครเลย
สำหรับซูซี่นะคะเลยได้สวมบทนางสงกราน
วดความงามแบบต่างชาตินิด
บอกเลยนะว่าเธอคนนี้เนี่ยอินกับความเป็นไทยสุดเลยนะคะ
ถึงขนาดพักงานเซ็กซี่ไว้เลยทีเดียว

เอาอยู่นะใส่ชุดไทยก็สวยงาม

ที่เธอรูปร่างสูงระหงด้วยนะคะ
ถูกต้องอีกหนึ่งสาวนี่ก็เป็นลูกครึ่งอีกเหมือนกันนะคะ
สำหรับขวัญอุสามณีเป๊ะปังสวยตาตรึงไม่แพ้ซุปตาคนไหนเลยทีเดียวนะคะ
บอกเลยว่าเธอเนี่ยคุ้นเคยกับชุดไทยมาตั้งแต่เด็ก
ขวัญบอกเอาไว้แบบนี้แต่ปีนี้พิเศษ
เพราะได้เป็นเหมือนนางในวรรณคดี
ชุดไทยในปีนี้ที่ใส่ก็เป็นของโบราณ

คือเอาจริงนะคุณถ้าเป็นชุดไทยจริงเนี่ย
มูลค่าเนี่ยค่อนข้างสูง แพงมาก
การแต่งชุดไทยแต่ละครั้งเนี่ย
คือจะต้องให้คนที่มีความเชี่ยวชาญ
ความชำนาญจริงมาแต่งให้
คือจะอยู่จะมาลุกขึ้นมาใส่เนี่ยไม่ได้
ถ้าจะแต่งให้ถูกต้องจะแต่งให้ครบถ้วนจริง

ในเรื่องของการแต่งองค์ทรงเครื่องแบบนี้มาแต่งให้
เพราะว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยมันไม่เหมือนกัน

ต้องได้คนที่มีความรู้จริงด้วยนะคะ

ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างจริงนะสำหรับดารานักแสดงคนไทย
ที่หันลุกขึ้นมานะคะแต่งกายชุดไทยแบบนี้คุณนะ

แต่ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดีมากนะ
ที่ปลูกจิตสำนึกให้คนไทยหันมาใส่ชุดไทย
ปกติเนี่ยเวลาเราจะลุกมาใส่ชุดไทยแล้วเดินไปตามตลาดเราก็อาย
แต่เดี๋ยวนี้เป็นยังไงคุณน้ำแข็งอารยาเนี่ยใส่จงกระเบนเดินทั่วห้างเลย
คือมันเป็นเรื่องที่ทำให้มันเป็นเรื่องที่คุ้นเคยเพราะมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองเรามาตั้งนานแล้วนะคะ